คุณผู้ชมพาไปเที่ยวดีกว่าไปทะเลนะครับ
บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยบางพื้นที่เขาเปิดแล้ว
หลังจากที่บางจุดบางพื้นที่เขาปิดให้ธรรมชาติมันฟื้นตัว
ซึ่งจะเป็นที่ไหนอยากให้ดูภาพกันก่อนครับ
เอ๊บรรยากาศเป็นยังไง

ตรงนี้เนี่ยคือท่าเรือบ้านทัพละมุตำบลลำแก่นอำเภอ
ท้ายเหมืองจังหวัดพังงา จ้า
เฮ้ยพังงาบรรยากาศสวยงามอย่างนี้เลยเหรอ
ตรงไม่เคยไปเห็นแล้วอยากจะมุ่งพุ่งตัวไปเลยจริงนะครับ
นักท่องเที่ยวมากันเยอะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะ
คือเรายังไม่ได้เปิดประเทศเต็มที่อะเนาะ ค่ะ
แต่มากันเป็นหมู่คณะแล้วก็เป็นครอบครัว
หรือว่าจะมาเป็นคู่รักก็ดีเหมือนกัน
ขึ้นเรือไปเลยแล้วก็เดินทางไปเที่ยวยังหมู่เกาะซิมิลัน

หลังจากที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ประกาศ
เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวสามารถเข้าเที่ยวในพื้นที่หมู่เกาะซีมิลัน

หลังจากมีการระบาดของโรคโควิดสิบเก้าเมื่อเดือนมีนาคม
ที่ผ่านมาประกอบกับในช่วงก่อนหน้านี้
มีการปิดเกาะในช่วงมรสุม
ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมของทุกปี
ก็ทำให้ปีนี้เนี่ยปิดเกาะนานหน่อยนานถึงเจ็ดเดือนนะครับ

สวยงามมากธรรมชาติได้ฟื้นฟูอย่างเต็มที่
ถูกต้องคุณชิสาแล้วช่วงนี้เข้าสู่ฤดูกาลของการท่องเที่ยวแล้ว
ทางอุทยานจึงเปิดเกาะให้นักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมธรรมชาตินะครับ

โอ้โหยอดฮิตยอดฮิต
โอ้โดดลงไปดำน้ำดูปะการังที่สวยงามในอุทยานแห่งชาติ
ทั้งสองแห่งทั้งหมู่เกาะซีมิลันและหมู่เกาะสุริน
อืมสวยจริงนะธรรมชาติบ้านเราเนี่ยนะ

ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทย
ใครเนี่ยยังไม่ไปเนี่ยไม่รู้จริง

คุณใบตองเขาก็ไปเที่ยวไงให้เขาไปเที่ยว
ปล่อยให้เขาไปคืนสู่ธรรมชาติตามท้องทะเล

มามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเจอ